สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้
สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง
แอบเก็บเธออยู่ใน heart heart ข้างในหัวใจ
จนมัน hurt hurt ไม่รู้ว่าทำไม
โธ่เอ้ยเรา พูดไม่ออกได้ไง

นี่เลยเฟย์ฟางแล้วก็แก้วโอ้โห
เหมือนเรากลับมาแบบว่าสัมภาษณ์เหมือนสมัยที่

เกือบ สี่ห้า ปีแล้วค่ะ
หัวใจ เธอมัน hurt hurt ไม่รู้ว่าทำไม เธอให้เรา พูดไม่ออก
ถ้าย้อนกลับไปสมัยที่เราทำวงกันใหม่
คือตอนนั้นเป็นไงคะความรู้สึก
เจอแฟนแบบแต่งตัวเป็นแฟชั่นอะไรอย่างนี้
นั้นมันเหมือนสนุกมากกว่า มันเหมือนแบบมาเจอเพื่อนด้วยความที่เราแบบอายุ สิบสาม สิบสี่ เองอะพี่แจ๊คคือแบบ
เราก็เหมือนมาเจอกันมาคอนเสิร์ตมันก็เหมือนมาแบบเจอ เพื่อน สนุกสนานความ รู้สึก
ความรู้สึกตอนนั้นคือตอนเป็นเด็กเราไม่ได้คิดถึงเรื่องการแบบการทำงาน
หรือว่างานจ้างหรือว่าเงินค่าจ้างคือเด็กสมัยนั้นอะ
มันเป็นเด็กที่โตช้ากว่าเด็กสมัยนี้อะไรอย่างนี้ค่ะเราไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร
รู้แค่ว่าหลังเลิกเรียนเราแฮปปี้ที่ที่ได้มาเจอทุกคนเนาะ
จะบอกว่าตอนนั้นคนเข้าใจว่าแก้วเป็นธอมตลอดเลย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

ย้อนกลับไปถึงตอนนั้นเนาะความรู้สึกที่เราได้เจอแฟนเพลงเป็นไงบ้างคะ
เวลาแบบเข้ามาทักทายมากรี๊ดการ์ดอะไรอย่างนี้
นานจนจำไม่ได้เลย ไม่
แต่เมื่อก่อนสนุก เนาะเวลา ไปทัวร์คอนเสิร์ตตามต่างจังหวัด คือ อืม ใช่
เป็นหนึ่งในความทรงจำที่เรารู้สึกว่า
มันเป็นสิ่งที่มีความสุขมากแล้วก็คิดถึงมากที่สุด
ถึงทำให้เราสามคนตัดสินใจที่จะแบบมารวมตัวกัน
แล้วก็ออกเพลงแบบเพลงตัวเองค่ะ cover อีกทีนึง นัดเธอกลางวันกินข้าวจะด้วยกันแอบบอก
รักกันดีไหมนะดีไหมนะ Can I see you like that Like that Can I see you like that Like that คิดว่าทุกวันตอนเช้ามารับฉันตอนเย็นกลับด้วยกันดีไหมนะดีไหมนะ Can I see you like that Like that Can I see you like that Like that ถ้าสมมติมีแฟนเพลงเดินมาทักทายเฟย์ฟางแก้ว ถามว่าสบายดีหรือเปล่า

สบายดี สวัสดีค่ะ

เพราะว่าคงไม่ได้แบบเห็นเรามาเล่นตั้งนานแล้ว

วดมาแบบแปะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าพี่แจ๊กกะรีนยังสาวสวยอย่างนี้อยู่พวกหนูก็ยังไหว เพลงที่
เห็นกันแล้ว
คิดว่าจะทำซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้
แล้วกันนะก็คือถ้าถ้าเราก็ดูกระแสก่อน
ถ้าการตอบรับดีหรืออะไรดีอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีซิงเกิล

มันก็คือเป็นสิ่งที่เรามีแฟชั่น

แล้วก็แบบแฮปปี้ทุกครั้ง
โอ้โหต้องบอกว่าแฟนเพลงเนี่ย

เฟฟางแก้วอยู่เหมือนเดิมนะคะ

แต่ก็หายคิดถึงกันแล้วเดี๋ยวรอดูผลงาน
ถ้ากระแสการตอบรับดีอาจจะมีซิงเกิ้ลใหม่ให้เราได้ติดตามกันก็ได้นะจ๊ะ